สวัสดีครับถึงเวลาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมๆกันในเช้าวันนี้ในรู้ก่อนร้อนหนาว
กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับในเช้าวันนี้นั้นผมพาคุณผู้ชมมาสูดอากาศ
และหลังนี้คือวิวทิวทัศน์ของกรุงเทพมหานครในยามเช้า
สังเกตว่าเช้าวันนี้นั้นมีหมอกบางๆปกคลุมบนยอดตึก
ในขณะที่ท้องฟ้านั้นค่อนข้างที่จะปลอดโปร่งเลยทีเดียว
ที่เป็นเช่นนี้เนี่ยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เองมีมวลอากาศเย็นแผ่เข้ามานะครับ
ดูดกลืนความชื้นกลับไปเกือบหมด
จึงทำให้ความชื้นนั้นไม่เพียงพอที่จะก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆนะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปคาดกันว่าเมฆบนท้องฟ้านั้นก็จะเริ่มขึ้น
อากาศก็จะร้อนขึ้นเช่นเดียวกันเพราะว่าเราก็จะเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วนะครับแน่นอนครับ
ในแต่ละฤดูนั้นกลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวบนท้องฟ้านั้นก็จะแตกต่างกันออกไป
แตกต่างกันอย่างไรนั้นไปติดตามพร้อมๆกันครับ
ช่วงฤดูหนาวเราสามารถที่จะพบเห็นเมฆแผ่นบางสีขาวปกคลุมท้องฟ้าเป็นบริเวณกว้าง
โปร่งแสงต่อแสงดวงอาทิตย์บางครั้งก็จะเกิดการหักเหแสง
ทำให้เกิดปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์ทรงกรดและดวงจันทร์ทรงกรดมีลักษณะเป็นรูปวงกลมสีคล้ายรุ้ง
ส่วนเมฆริ้วขาวๆรูปร่างคล้ายกับขนนกแบบนี้มักจะเกิดขึ้นในวันที่มีอากาศดี
แต่เมฆที่เรามักจะได้ยินบ่อยๆและส่งผลทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองได้
ก็คือเมฆที่มีการก่อตัวในแนวตั้งซึ่งมีความสูงจากฐานไปถึงยอดเมฆเฉลี่ยประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ฟุต
หรือว่าประมาณ ห้าร้อย เมตร โดยความสูงของยอดเมฆประเภทนี้จะสูงถึงระดับเมฆชั้นสูงเลยทีเดียว
เมฆชนิดนี้มีลักษณะเป็นก้อนเมฆหนานะครับมียอดกลมมนคล้ายกับกะหล่ำดอก
ขอบนอกชัดเจนส่วนฐานมีสีค่อนข้างดำก่อตัวในทางตั้งกระจัดกระจายเหมือนสำลี
ถ้าหากเกิดขึ้นเป็นหย่อมๆแล้วก็ลอยอยู่เดี่ยวๆแสดงว่าสภาพอากาศดีเลยทีเดียวนะครับ
แต่ถ้าหากมีขนาดก้อนเมฆใหญ่อาจจะมีฝนตกภายในก้อนเมฆลักษณะเป็นฝนเฉพาะแห่ง
ส่วนอีกแบบก็คือเมฆคิวมูโลนิมบัสมีลักษณะเป็นเมฆก้อนใหญ่รูปร่างคล้ายกับภูเขาใหญ่
มียอดเมฆแผ่ออกเป็นรูปร่างคล้ายกับทั่งที่ใช้ในการตีเหล็กฐานเมฆต่ำมีสีดำมืด
เป็นเมฆหนานะครับแล้วก็ทึบมีฟ้าแลบฟ้าร้องอาจจะอยู่กระจัดกระจาย
หรือว่ารวมกันอยู่เป็นก้อนใหญ่ก็ได้มักจะมีฝนตกลงมา
ทีนี้เราจะไปดูนะครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปสภาพก้อนเมฆสภาพท้องฟ้า
รวมไปถึงอุณหภูมิในแต่ละพื้นที่ เจ็ด วันหลังจากนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง

เมืองไทยของเรานั้นมีอุณหภูมิสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
แต่ว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะเริ่มพบสัญญาณการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศเกิดขึ้นอีกครั้ง
โดยบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นระลอกใหม่
เริ่มมีการแผ่มาปกกลุ่มบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของภาคอีสานและบริเวณทะเลจีนใต้
ซึ่งก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีอุณหภูมิลดลงกับมีลมแรง
รวมไปถึงมีโอกาสเกิดฝนในช่วงแรกของการแผ่ลงมาด้วย
ส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคใต้และอ่าวไทยก็จะมีกำลังแรงเกิดขึ้นนะครับ
ซึ่งก็จะทำให้บริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนตกเพิ่มขึ้น
ท้องทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรโดยเฉพาะบริเวณทางตอนกลางไปจนถึงตอนล่าง
ในขณะที่ภาคเหนือเช้านี้บริเวณทางตอนบนมีอากาศหนาว
ส่วนตอนล่างของภาคมีอากาศเย็นอุณหภูมิจะลดลงอีกประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสนะครับ
ภาคอีสานมีอากาศเย็นถึงหนาวนะครับรวมไปถึงมีลมแรง
โดยอุณหภูมิจะลดลงอีกประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียต
ต่ำสุดตลอดสัปดาห์จะอยู่ที่ประมาณ สิบแปด ไปจนถึง สิบเก้า องศาเซลเซียส
ขณะที่สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
ต่อกันที่ภาคกลางครับมีอากาศเย็นกับมีลมแรง
อุณหภูมิจะลดลงอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส
อุณหภูมิต่ำสุดตลอดสัปดาห์จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส
สูงสุดร้อนระอุเลยทีเดียวนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส
ขณะที่ภาคตะวันออกต้นสัปดาห์มีอากาศเย็นกับมีลมแรง
อุณหภูมิจะลดลงได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส
รวมไปถึงมีโอกาสเกิดฝนได้ในระยะนี้
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร
ล่องใต้มาฝั่งอ่าวไทยยังคงมีโอกาสเกิดฝนได้ตลอดทั้งสัปดาห์
คลื่นลมทะเลตั้งแต่บริเวณจังหวัดชุมพรขึ้นมา
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ตั้งแต่จังหวัดสุราธานีลงไปทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
ขณะที่อุณหภูมิตลอดทั้งสัปดาห์ยังคงทรงครับ
ข้ามไปฝั่งอันดามันในสัปดาห์นี้ตลอดทั้งสัปดาห์ยังคงมีโอกาสเกิดฝนเช่นเดียวกัน
ส่วนคลื่นลมในบริเวณทะเลนั้นคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณสองเมตร
มีอากาศเย็นกับมีลมแรงในช่วงเช้า
ต้นสัปดาห์อุณหภูมิจะลดลงประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส
หลังจากนั้นอุณหภูมิจะค่อยเพิ่มอย่างต่อเนื่อง
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส
สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส
และนี่นะครับก็คือการคาดการณ์อุณหภูมิหลังจากนี้เป็นต้นไป
ช่วงนี้อยู่ในช่วงของการผลัดเปลี่ยนฤดูนะครับ
ยังไงก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพด้วย
นอกจากนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามการพยากรณ์อากาศ
ตอนนี้ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ